ให้ล้าน ร้องได้
ที่ตอนจากลางไม่เคยว่าเห็นใจ
บทเรียนสุดท้ายเป็นกายหมายคงทอง
นะครับเพลงที่หนึ่งนะครับมั่นใจ
ไหมครับคุณเอเมื่อกี้ร้องไป มั่นใจครับล้าน
ปอร์เซ็นต์ครับ ถ้าพลังดีแบบนี้ค่ะมาฟังคำเฉลยจากคุณป่ากันค่ะ ได้เลย
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ใช้นะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณเอ
นะครับร้อง ได้ครับ
ร้องได้ครับถูกต้องหมดทุกคำ

จากบทเพลงหงฟ้านะครับของคุณแอนมิดชัยนะครับ
ก็สำเร็จไปแล้วนะครับป้าเล็กป้าจี๊ด

ได้ตั้งหมื่นนึงแล้วอะปกติทำงานได้วันกี่
จ๊ะ สามร้อย สองร้อยห้าสิบแล้วแต่
เพลงนี้ถ้าป้าเล็กป้าจี๊ดขึ้นมาร้องจะร้องได้ไหมฮะ
ไม่ได้

ฟังได้อย่างเดียว สักหน่อยหนึ่งสิหงฟ้าเลยอะ

ทีเคก็ได้นะ น่าได้
ได้ได้เสียงเสริงใช้ได้
แต่ป้าจ๋าเป๊กอยากให้เท้าความเรื่องนี้นิดนึง
พอเรารู้แล้วว่าลุงหมูเนี่ยโดนทิ้งกับเราแน่

นายอำเภอบอกว่าเนี่ยเขาไม่ไม่ติดต่อแล้วไม่เอาแล้ว ครับ
ก็มาปรึกษากันสองคนพี่น้องบอกไปจังหวัดกันดีกว่า

ตอนนี้เขาก็ถามเราว่าเราเดือดร้อนอะไร
เราบอกว่าจริงแล้วเนี่ยเราเนี่ยสองคนเนี่ยมันจะไม่ไหวแล้วเลี้ยงเขาเนี่ย
ถ้าเกิดว่าเอาตัวไปเลี้ยงได้ไหมพูดอย่างนี้

เราติดต่อสังคมสงเคราะห์แล้วนะเราจะให้เธอไปอยู่ศูนย์

เขาบอกว่ากูไม่ไปหรอก
กูจะอยู่ที่นี่แหละว่ามึงเลี้ยงกูดี
อยากกินอะไรก็ได้กิน เออ

มีที่ไหนอีกไหมคะที่ป้าเล็กกับป้าจี๊ดไปแจ้ง

อนามัย เขาเขามาเยี่ยมตลอด อนามัย

ทางอนามัยเนี่ยเอาป้าเล็กกับป้าจี๊ดไปเป็นคู่ตัวอย่าง

ตำบลเออ บอกมีอยู่คู่หนึ่งดูแลผู้ป่วยได้ดีมากเลย
ไม่มีกลิ่นเลยอะเขาบอก สะอาด ครับ
ตอนนี้ป้าเล็กป้าจี๊ดและค่าใช้จ่ายแต่ละวันนี่แหละ
ป้าเอาค่าใช้จ่ายมาจากไหนที่ตอนนี้ที่ปัจจุบันนี้

ของป้าหกร้อยของน้องหกร้อยของแม่หนึ่ง
แล้วของผู้ป่วยนะมีหกร้อยของเขา
แล้วก็อีกแปดร้อยคือผู้พิการ
รวมแล้วก็ประมาณ สามพันกว่าบาท

ตอนนี้ป้าเริ่มออกไปได้แล้ว
บางทีเขาจ้างเก็บพริกมั่งเด็ดดาวเรืองอะไรมั่ง
ชั่วโมงละสี่สิบก็ขอไปแค่สามชั่วโมง
ป้อนข้าวรีบทำอะไรเสร็จก็ออกไป
พอถึงกำหนดต้องเข้ามา
ทำงานกันตัวเป็นเกียวเลย จ่ายอะไรบ้างจ๊ะป้า ใช่

ค่ากินนี่แหละซื้อกับข้าวมาเก็บเอาไว้

พวกหมูพวกปลาพวกอะไรอย่างนี้ไข่เนี่ยขาดไม่ได้
อาทิตย์หนึ่งจะซื้อทีนึง

บางทีเราก็อาหารเสริมหมดอะไรอย่างนี้

กล้วยนี่ขาดไม่ได้เลยกล้วยน้ำว้าน่ะ

มีบ้างไหมจ๊ะที่ว่าวันไหน
มันของหมดจริงตังค์ก็ไม่มี
ผู้ป่วยได้กินเราอดอย่างนี้มีไหม

บางทีก็กินข้าวต้ม
มันต้องมีสักวันแหละคนเราที่เวลาที่มันเหนื่อยจะจัดกับชีวิตที่บอกไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วเคยคิดไหมคะว่าเอาเขาไปปล่อยดีกว่าอะไรอย่างนี้

ทำไมหมูหมาเขายังเลี้ยงกันได้เลย

เราเลี้ยงได้ เออ เนาะ

สองผู้หญิงที่เรียกได้ว่าอายุอนามไม่น้อยแล้ว

ซึ่งพี่เอเป็นตัวแทนของทั้งคู่

ที่มีคนดีนั่งอยู่ตรงหน้าผม

เรามาช่วยเหลือครอบครัวที่ไม่ผิดแล้วเนี่ย
มันยังได้รับกำลังใจกลับไปด้วยนะ

อย่างน้อยนั่นเขาก็อีกหนึ่งชีวิต

ถือว่าเราได้ทำบุญทุกวันนะป้าเนาะ
คิดอย่างนั้นป้าคิดอย่างนั้น
เอคะเพลงแรกผ่านพ้นไปแล้ว

พร้อมที่จะเริ่มเพลงที่สองหรือยังคะ พร้อมครับ

จนถึงเพลงที่ต้องการนะครับ
คุณเล็กคุณจี๊ดก็ได้ฟังเรื่องราวแล้ว
เรายิ่งอยากช่วยกันให้มากที่สุด

อย่าไปตั้งเลยหกหมื่นอาจจะได้มากกว่านั้นนะครับ
เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทร มาเลยครับ
นี่

อยากจะบอกกับพี่เอว่าศิลปินคนนี้เคยมาบนเวทีของเราแล้ว
ร้องเพลงตัวเองผิด
แล้ววันนี้ค่ะมนลักยิ่งยงมาที่พี่เอแล้ว
พี่เอมีความคิดเห็นยังไงกับเพลงนี้บ้างคะ
มีความคิดเห็นยังไงตายแล้วตัวเจ้าของเพลงยังผิดเลย
เอาจริงนะ มันมีอยู่สองคำที่ที่นึกอยู่เลยในใจเลยถ้าเป็นเพลงนี้นะ

โอ้สี หรือคำว่าโทสีอะไรอย่างนี้
โทหรือโอ เออ นั้นมา ถ้ามีความกังวลแบบนี้ตัวช่วยทั้งหกตัวช่วยพี่เอสามารถเลือกใช้ได้สามตัวช่วย
ถ้าหยุดก็ได้หนึ่งหมื่นบาทถ้าสู้ต่อก็มีสิทธิ์ลุ้นสองหมื่นนะครับ
แต่ถ้าร้องผิดหนึ่งหมื่นถูกหักออกครึ่งหนึ่งเหลือห้าพันบาท
คุณเอครับในเพลงที่สองนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ สู้ครับ สู้ครับ ตัวช่วยครับเรามีให้ทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้ายในเพลงนี้คุณเอครับจะ

ใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้ ใช้ ใช้ไปก่อน ตัดสิน
ใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงที่สองนี้นะครับมีทั้งหมด

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ที่สองนะครับเพลงนี้มูลค่า สองหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สองเพลง มาครับ
ค่ะพี่เอ ข่าวคราว

สามปี นึกว่าไปได้ดี โอสีน้องมาขายตัว พ่อแม่อยู่นะให้พี่มาตามหาจนทั่วมาพบสภาพทูลหัวขายตัวมัวชายในบ้าน
เป็นเพียงนี้เชียวหรือแฟนเรา สีไม่น่ามัวเมา กลิ่นข้าวน้ำกามกา
มา พี่ต้องตะลึงคาดไม่ถึงว่าสีจะกล้า ติดเบอร์เขียนคิ้วเขียนตา ในตู้กระจกติดแอร์ บอก
นาเธอสีนี้ไปด้วยกั

ไปสร้างสวรรค์ อยู่บ้านท้องนานามน อย่าลงไฟแดงส่งสีแสงเผาหน้าเหี่ยวยน จะพา
ไปรดน้ำมนต์ ล้างเท้าเป็นดาวบ้านนา ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต